ท่านประธานครับประเด็นที่สองสั้นๆครับ
ผมตัดสินใจลำบากมากที่จะกลับเรียนท่านประธานเพื่อหารือครับ
เพราะว่าผมเดินเข้ามาในสภาในห้องประชุมเนี่ย
เพื่อนสมาชิกค่อนข้างที่จะมีความหวั่นวิตกครับ
ว่าสมาชิกของเราท่านหนึ่งกลับจากประเทศ ญี่ปุ่น

ท่านสมาชิกมากลับมาแล้วมีไข้

ผมตกใจก็ให้ฝ่ายสภาเขาตรวจสอบ

แต่ตรงนั้นเองก็ไม่ได้เป็นข้อยืนยันนะครับท่านครับ

โรงเรียนผ้าไทยขออภัยไม่เอ่ยนาม
โรงเรียนในเขตดอนเมืองประกาศ ปิด สิบสี่ วันฮะ
เพียงแต่ว่าญาติไปฮอกไกโดกลับมา

เพื่อนร่วมห้องสามสิบคนครูอีกสิบเอ็ดคนต้องหยุด
อันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังมาก
ผมอยากให้ท่านประธานช่วยพิจารณาในประเด็นนี้

เพราะเกรงเพื่อนสมาชิกเราจะตกใจ
ตอนนี้เนี่ยแมสที่แจกอยู่หน้าห้อง
ห้องประชุมเราเนี่ยไม่พอแล้วนะครับท่านประธานครับ
ฝากท่านประธานช่วยพิจารณาครับกราบขอบพระคุณฮะ
ครับต้องต้องขอบคุณคุณหมอนะครับ
ประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องเวลานะครับ

ผมขอเรียนที่ประชุมได้รับทราบว่า
ผมก็อยู่ร่วมประชุมปรึกษาหารือกัน
ว่าการอภิปรายของของท่านสมาชิกจะจบลงในเวลา สิบเก้านาฬิกา
แล้วก็ท่านสุทินคลังแสงจะเป็นผู้อภิปรายสรุปอีกสองชั่วโมง
นี่คือข้อตกลงที่ทุกคนรับทราบด้วยกัน
ฉะนั้นนี่ผมก็อยากจะให้ทุกฝ่ายได้บริหารจัดการเรื่องเวลา
ไม่ใช่ว่าคนนั้นจองชั่วโมงครึ่ง
คนนี้จองหนึ่งชั่วโมงคนนี้จองสี่สิบห้าสิบนาที
อย่างนี้มันเอาตามใจเนี่ยมันก็คงลงไม่ได้แล้วครับจบไม่ได้
ฉะนั้นก็อยากให้บริหารจัดการนะครับ
เพราะเรามีข้อตกลงร่วมกันแล้ว
ท่านอรรถกรจะชี้แจงเรื่อง เชิญครับ กับเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายอรรถกรศิริลัทธยากร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในระบบบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับขออนุญาตชี้แจงหารือแล้วก็นำเรียนข้อมูล

นะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าทาง ท่านชลน่านศรีแก้วนะครับ

ได้กล่าวมาเนี่ยก็น่าจะหมายถึง
สสของพรรคพลังประชารัฐคนหนึ่งนะครับ

มีโอกาสได้ทำงานในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมา

ทุกๆสองชั่วโมงนะครับ ซึ่ง คุณหมอที่โรงพยาบาลชั้นนำของประเทศไทยก็ดี
คุณหมอที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ที่สภาแห่งนี้
ก็ได้วินิจฉัยออกมาแล้วครับว่า น้องสสท่านนั้น เป็นเพียงไข้หวัดธรรมดา
แต่พวกเราก็ไม่ได้ไว้วางใจครับท่านประธานที่เคารพครับ
เราก็ได้ให้น้องอยู่นอกห้องประชุมให้มากที่สุด
เพราะเราเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นข้อกังวลของท่านสมาชิกหลายๆท่านนะครับ
แต่สิ่งที่น่าน้อยใจเรื่องเดียวครับ ผมไม่ทราบว่าใครนั้นให้ข่าว โดยไม่รู้ว่าเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับ
อาจจะไปดูข้อมูลลอยๆนะครับในอินเทอร์เน็ต หรือใน Facebook นะครับ
แต่ในเมื่อคุณยังไม่รู้เลยนะครับว่าตัวสมาชิกท่านนั้นเป็นอะไรหรือไม่
แต่ไปให้ข่าวเนี่ยผมว่ามันเป็นการให้ข่าวด้วยเจตนาไม่ดีและต้องการจะดิสเครดิตครับ
จึงนำเรียนผ่านท่านประธานไปยังพี่ๆสมาชิกที่เคารพที่รักทุกท่านนะครับว่า
เรื่องนี้เราได้ทำการเช็คตลอดนะครับและเราก็ได้ทำการมีมาตรการตามสิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขและรัฐบาลแนะนำครับ

ขอบคุณท่านอรรถกรก็คุณหมอครับก็ จับเชิญเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ชลน่านศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่าน
ประเด็นที่ผมยกหารือเนี่ยผมระมัดระวังมากครับที่จะไม่กล่าวนาม
เพราะว่าข่าวที่ผมได้มาจากสื่อจากการแถลงข่าวของเจ้าตัวเองก็ยืนยันว่าไปญี่ปุ่นมาจริงเมื่อวันที่สิบแปด
ด้วยความเคารพท่านประธานครับ แม้จะไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ กลับจากแหล่งเสี่ยง
ข้อปฏิบัติอย่างเข้มงวดในขณะนี้นะครับ ต้อง ต้องดูแลตัวเองกักกันตัวเองหรืออยู่ในสายตาของแพทย์ สิบสี่ วันอย่างน้อยฮะ
แม้ไม่มีอาการนะครับ แค่กลับมาจากแหล่งเสี่ยงเนี่ย ต้องกักกันตัวครับ
จะรอให้ป่วยไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่ป่วยก็แพร่เชื้อได้ท่านประธานครับนั่นคือหลักของการแพร่เชื้อ
ยกขึ้นมา เพื่อบอกกับท่านประธาน เพื่อบอกกับพวกเราได้ระมัดระวังตัวในการที่จะป้องกัน
ด้วยความเคารพครับไม่ได้พูดถึงจะให้ ท่านสมาชิกท่านใดเสียหายนะครับ
ผลการตรวจนะครับต้องชัดเจนมีใบรับรองมีการยืนยันจากแพทย์

กลับมาต้องกักตัวทันทีฮะ
เราเข้าอิตาลีขณะนี้โดนกักตัว สิบสี่ วันนะครับ
เพราะมาตรการเข้มมาก แม้ไม่มีใครเป็นนะครับ

ครับผมต้องขอบคุณคุณหมอชลน่านครับ
ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วครับที่คุณหมอ

ท่านท่านประธาน ขอแนะนิดนิดเดียวได้ไหมครับ เอ่อฉะนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจผิดสักนิดเดียว
ขอขออนุญาตด้วยความเคารพจริงๆครับ

ศิริรัตศิริรัตยากรนะครับ พรรคพลังประชารัฐ
ระบบบัญชีรายชื่อจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ

ประหนึ่งกับ ท่านชลน่าน

ผมไม่ได้ผมไม่ได้เอ่ยนามท่าน
แต่เท่าที่ผมเช็คกับนักข่าวมา
แล้วก็ได้พูดคุยกับตัวท่านสมาชิกที่โดนโจมตีเนี่ย
เขาบอกว่ามีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ
ได้ให้ข่าวกับนักข่าวไปนะครับ
นอกจากนี้เนี่ย ท่านสมาชิกท่านนั้นเนี่ย
ก็ยังได้ให้ใบรับรองแพทย์กับทางสภาไปแล้วนะครับ
แล้วก็เดินทางมาเนี่ยวันนี้วันที่สิบหกแล้วครับ
ก็ไม่ได้มีอาการอะไรที่น่าเป็นห่วงครับ

เรื่องนี้ผมว่าเราเราอย่าเราก็คงไม่อภิปรายอะไรมากนะครับ
ผมอยากให้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้
มีการตรวจสอบอย่างจริงจัง
ครับมันเป็นเรื่องที่พวกเราประมาทไม่ได้ด้วย นะครับ
เป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงและประมาทไม่ได้
ผมว่าถ้าไม่มั่นใจนะครับ
ก็ให้ทางคุณหมอประสานงานทางหมอ
อะไรที่ไหนจะจะดำเนินการยังไง
ก็ดำเนินการตามที่เห็นเหมาะสม นะครับ
อย่าให้เกิดอันตรายกับเรานะครับ

กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
กับผมนายแพทย์จตุรงค์เพ็งนรพัฒน์

จังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย
ผมเองต้องขออนุญาตกราบเรียนว่า
เรื่องโควิดไวรัสนั้นพวกเราก็ได้ยื่นยติ

และขณะนี้เราเป็นตัวอย่างต้นแบบ
ซึ่งพี่น้องประชาชนเขากังวล ดูตัวอย่างของเรา
โดยเฉพาะก็ต้องเรียนว่าเราอยู่ด้วยกันในวันนี้
ทั้งหมดทั้งครม.ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ห้าร้อยคน

เราต้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัยต้องป้องกันต้องดูแลกัน

ถึงแม้ว่าที่บอกว่าระยะฟักตัว สิบถึง

ตอนนี้ไปถึง ยี่สิบเอ็ด วันแล้ว
เพราะฉะนั้นการที่เราจะตรวจแล้วบอกว่าไม่มี
เพราะมาตรฐานที่ทางกระทรวงสุขก็บอกแล้ว
เราให้เป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรงแล้ว

หลังจากนั้นอาจจะถึง ยี่สิบเอ็ด วันด้วยซ้ำไป
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมานั้น
มันจะทำให้ความเดือดร้อนของสภาเราอย่างยิ่ง
ดังนั้นต้องขอความกรุณาว่าเรามีพูด
ในมีความประสงค์ดีกับเพื่อนสมาชิก
แล้วก็ประสงค์ดีกับผู้คนทุกคน
ต้องขออนุญาตท่านประธานนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
แต่ว่านะครับเราก็ต้องดูความ อารมณ์อร่วยซึ่งกันและกัน

โดยเฉพาะตอนนี้มีข่าวคนไทยอีกสองคน
มีข่าวที่ผ่านมาแล้วติดต่อ
หลังจากที่เขาไม่มีอาการก็ยังติดต่อได้

ผมว่าท่าน ท่านวีรกร พอแล้วครับ
นั่งอยู่ข้างหลังผมนี่แหละคนป่วยที่ว่า
เนี่ยนะฮะเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วครับก็ ไม่ไม่ไม่ได้มีอาการแล้ว
แต่ว่าน้องเขาก็ผมผมเป็นคนบอกเขาเองว่าให้กลับบ้านแต่หัววันนะฮะ
แต่ไงก็ตามท่านประธานครับผมว่าเข้าระเบียบวาระดีกว่าครับ
มัน รู้สึกว่า ใช้ เวลา ไปเยอะกับไอ้เรื่อง ไวรัส โคโรนาหนึ่งเก้าเนี่ย ก็ ผมจะ เข้าแล้วแต่ ท่าน มาพูดอีก ต่ออีกมันก็เลยเข้าไม่ได้นี่
โควิดหนึ่งเก้าเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นเป็นหมดแล้วครับ
ท่านไม่ต้องมาแจกหน้ากากตอนนี้นะฮะมันไม่ทันแล้วล่ะครับ
มันไปกันหมดแล้ว ถ้าเป็นนะถ้าเป็นมันก็ไปกันหมดแล้ว
เพราะเมื่อวานก็นั่งข้างหลังผมเนี่ยนะฮะก็ก็ก็นั่งอยู่ทั้งวันนะเมื่อวานนี้นั่งอยู่ถึงคืนนะ ใช่ฮะ
ขา เลขาสภาประสานทาง คุณหมอหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ
เรื่องนี้ที่มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญเรื่องนี้
ผมฝากไปถึงท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขด้วยนะครับ ว่าให้ให้
ที่เดินทางกลับมาจากญี่ปุ่นนี่มันต้องมีมาตรการยังไงอะไรก็
ผมอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาตัดสินใจดำเนินการ
ในเรื่องนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
เราอย่าได้มาอภิปรายเลยครับเพราะอภิปรายยังไงมันก็ไม่มีที่จบ
นะครับ สุประชัย ท่านประธาน

นิดเดียวครับท่านประธานสุภชัยใจสมุทรภูมิใจไทยครับ
ผมว่าสิ่งที่ท่านสมาชิกได้เสนอเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ค่อนข้าง
จะต้องดำเนินการต่อให้มันแล้วเสร็จว่าเราควรจะต้องทำอะไรบ้าง
สื่อมวลชนลงข่าว ว่ามีสมาชิกของเราท่านหนึ่งไปญี่ปุ่นมาแล้วกลับมาแล้วป่วย
สองก็คือตอนนี้ข้างล่างเนี่ยนะครับสื่อมวลชนหวาดผวากันทั่ว
มันเป็นแพนิคอะไรก็ตามแต่สิ่งที่ผมอยากกลับเรียนกับท่านประธานคือ
จะต้องมอบงานเหมือนที่ว่าให้ท่านเลขาอย่างจริงจัง
ไม่เฉพาะเรื่องแจกไอ้มาสอะไรสำหรับใส่วันนี้
แต่คำถามว่าถ้ามันมีอะไรที่ลอยละล่องอยู่แถวนี้ เมื่อวานน้องก็คงหายใจหาผมมากวันนี้ผมหายใจ ก็เป็นหมดแล้ว

ประเด็นก็คือว่าห้องนี้เนี่ยต้องมีมาตรการในการ
พ่นค่าอะไรไหมคืนนี้เลิกประชุมเร็วหน่อยเป็นเที่ยงสิบห้าแล้วก็พ่นฉีดได้ไหมผมอยากให้ให้ดำเนินการตั้งแต่วันนี้มันเป็น

ให้เกิดความสบายใจของทุกๆท่านนะครับ
ก็ ท่านผู้นำฝ่ายค้านครับ
ก็ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้ก็ต้องขอพวกเราพูดสั้น
จบไวจะได้เลิกกลับบ้านนะครับ
นี่นี่ผมแซวท่านผู้นำฝ่ายค้านเฉยๆนะก็ไม่ต้องประท้วงผม